นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขาเช่าเรือ
จะออกไปใดหมึกใดหมึกก็คือไปตกหมึกนั่นแหละฮะ

นะฮะเพราะว่าไม่มีที่ใส่หมึกแล้วล่ะครับ
ได้ยินนะครับเสียงนักท่องเที่ยวบนเรือเนี่ยร้องอย่างสนุกสนาน
นะครับคือเขาเช่าเรือไปใดหมึก
แต่ปรากฏว่าได้ปลามาเต็มเรือเลยหมึกไม่ได้นะ
แต่ทุกคนตื่นเต้นเพราะว่าปลาเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
มันกระโดดขึ้นเรือกระโดดเข้าเรือเองเลย
เพราะว่าแสงไฟใดหมึกมันส่องลงไปกลางทะเลฮะ

นักท่องเที่ยวผู้ชายที่หงายท้องนั้นไม่ใช่อะไรนะ
นะครับคือปลามันกระโดดใส่หน้า

ตกใจถอยหลังล้มแบบนี้เลย
แล้วก็ข้อความบอกว่าพาแขกไปใดหมึก
นะฮะได้ทั้งหมึกทั้งปลาสนุกกันไปใหญ่
ชาวเน็ตที่เข้ามาชมก็ต่างตื่นเต้นไปด้วยนะครับ

นะครับได้ปลาเยอะด้วยกระโดดขึ้นมาบนเรือ
เหมือนทะเลมันเป็นน้ำร้อนแล้วปลามันกระโดดหนี
บางคนบอกว่าสงสัยจะพาพระสังไปด้วย
สามารถเรียกปลาได้สนุกสนานครั้งหนึ่งในชีวิต
บางคนเข้ามาชมบอกอยากไปใดหมึกแบบนี้สักครั้ง
แต่ผมเคยไปนะเฮ้ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราดู ไอ้ไดหมึกเนี่ย

เออแต่ว่าโอ้โหมันมาได้แต่ละตัวยากมากนะ
พี่เคยเจอเหตุการณ์ปลากระโดดขึ้นมาบนเรือแบบนี้ไหม

ถึงบอกว่าแบบหนึ่งในล้านอยากเจอแบบนี้สักครั้งหนึ่ง
ชาวเน็ตเข้ามาเฉลยเขาบอกว่า
รู้ไหมไอ้ปลาที่กระโดดขึ้นเรือน่ะ

คือไอ้ปลาหลังเขียวกล้างมันจะเยอะ
คนใต้เนี่ยเขานิยมเอามาแร่เนื้อแล้วจิ้มน้ำจิ้มรับประทาน

เรือใดหมึกนี้อยู่ที่อำเภอบางสะพาน
ได้หมึกกินหมึกกินปลาแล้วใช่ไหม
กินโรตีหน่อยป่ะ อ่า ดีค่ะ

อันนี้โรตี โรตีไส้ไข่ดาวอะพี่เบิร์ต

ชาร์จเพิ่มมะเนี่ย ชาร์จเพิ่มมะเนี่ยไข่สองฟอง อันเนี้ยพี่คือโรตีใส่ไข่ของจริง
ความรู้สึกแม่งเหมือนกินไข่ดาวเปล่า
ถ้าเมื่อก่อนเราสั่งโรตีใส่ไข่เขาก็จะเอาไข่มาตีตีตีตีไปบนแป้งถูกป่ะ
ใช่ฮะ อ่าแต่นี่ครับโรตีใส่ไข่ดาวเออนะฮะ คลิปนี้นะครับเขาลง ติ๊กต็อก ไว้บอก
เมื่อกูสั่งโรตีใส่ไข่แล้วพี่เขาให้ไข่มาจริงๆไข่ดาวข้าวสักจานน่าอร่อย
หลายคนเคยกินโรตีใช่ไหมแต่อาจจะไม่เคยกินโรตีใส่ไข่ดาวแบบนี้
ไม่รู้รสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนแต่ที่แน่พี่เขากินเข้าไปสักครู่
บอกว่าเหมือนกินไข่ดาวจริงเพราะทอดไข่ดาวแล้วเอาแป้งมาห่อ
ชาวเน็ตหลายคนก็ที่เคยกินโรตีราดนมราดน้ำตาลเนี่ยนะหลายคนบอกว่าเอ้ยเพิ่งเคยเห็นนะโรตีไข่ดาว
ชาวเน็ตบางคนบอกโรตีไข่ดาวมีจริงต้องกินกับซอสมะเขือเทศพริกไทยแล้วก็แม็กกี้นะนะจะอร่อยนะฮะ
หลายคนเห็นแล้วอยากไปลองเอ้ยผมว่ามันน่าจะเข้าท่านะ อะไรอะคะ
เนี่ยนะฮะไอ้โรตีไข่ดาวเนี่ยใส่แบบแบบที่เขาว่าเนี่ย

เดี๋ยวนะมีบอกไหมบอกโอ้โหดอมใกล้เองด้วย
บางคนสั่งบางคนบอกว่าสั่งไข่เจียวราดนมมามาดูสินะฮะ
ร้านนี้อาบังคนนี้ขายอยู่ สามย่านมิตรทาวน์ฝั่งจุฬา
ดอมไปลองดิไปลองดิ นะฮะ เออเออน่า สน

ค่ะ อยากกินโรตีไส้ทุเรียนด้วย
เรานี่หายใจเข้าออกเป็นทุเรียนนะ ค่ะ